คุณผู้ชมค่ะที่จังหวัดฉะเชิงเซาค่ะ
มีผู้ชายคนหนึ่งนอนเสียชีวิตปริศนาอยู่ในหอพักชั้นสี่นะคะ
คือเพื่อนบ้านกลับจากเที่ยวปีใหม่มา

วันที่หนึ่งมกราคมกลับมายังพอทนไหว
สักพักเมื่อวานนี้บอกไม่ไหวแล้วกลิ่นมันแรงมาก
แม่บ้านขึ้นมาดูเปิดประตูเข้าไป
พังงะเลยค่ะเขานอนเสียชีวิตอยู่บนเตียง

อันนั้นคือกระป๋องเบียร์กับขวดเบียร์นะคะ

นั่นน่ะสิแล้วเขาตายอยู่บนเตียงอะ

มีคนเสียชีวิตก็รีบลงพื้นที่มานะคะ
เป็นหอพักในตำบลคลองอุดมอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเซาค่ะ
มากับแพทย์เวรโรงพยาบาลพุทธโสธรแล้วก็กู้ภัยฉะเชิงเศร้า
ที่เกิดเหตุเป็นห้องพักชั้นสี่นะคะกู้ภัยเนี่ยคือต้องจุดทูปก่อนเลย
ไม่ใช่จุดทูปเชิญวิญญาณนะ จุดทูบลดกลิ่นในห้องค่ะ
บนที่นอนก็พบร่างของผู้ตายนะคะสวมเสื้อแต่ไม่ได้สวมกางเกง
ผู้ตายคือนายปียบุตรเผือกจิตอายุสี่สิบสี่ปีชาวฉะเชิงเซาเนี่ยแหละค่ะ
เบื้องต้นอย่างที่เห็นเลยค่ะสภาพภายในห้องกระป๋องและขวดเบียร์เพียบเลยนะคะ
ภาพวงจรปิดของอพาร์ทเมนต์ก็เห็นว่าเขาเนี่ยพักอาศัยอยู่คนเดียว
และทุกครั้งที่เขาเดินเข้าห้องจะเห็นถือขวดเบียร์ติดมือมาด้วยตลอด
นี่นี่เห็นไหมนี่คือผู้ตายนะคะ ครับ
อยู่คนเดียวทุกครั้งที่เดินกลับเข้ามาในห้องเนี่ย
เห็นไหมซื้อเบียร์กลับมา ทุกวันเลยค่ะ
คุยกับนายพานุวัฒน์เพื่อนข้างห้องบอกว่าเขาเนี่ยกลับบ้านเกิด

ตอนไปยังได้ยินเสียงยังได้ยินเสียงห้องตรงข้ามเปิดทีวีอยู่

แต่ตอนแรกคิดว่าเออคงหนูตายแล้วมั้ง
ไม่ได้คิดอะไรเยอะเพราะว่าเดี๋ยววันที่สองต้องเริ่มงานแล้ว
รีบกลับมานอนพักผ่อนดีกว่าเดินทางมาเหนื่อย
จนกระทั่งสองทุ่มเมื่อวานนี้ค่ะกลับเข้ามาที่ห้องอีกทีนึง
โอ้โหหนูตายมันหนักหนาเหลือเกินกลิ่นมันเหม็นมาก
เลยลงไปตามแม่บ้านบอกป้าแม่บ้านมาดูให้หน่อยได้ไหมอะมันไม่ไหวแล้วอะกลิ่นมันแรงจ
แม่บ้านก็เลยไขกุญแจเข้าไปอุ้ยพังงะกันทั้งแถบเลยค่ะ คือผมกลับมาวันแรกเนี่ยอาจจะด้วยความมันมันเหนื่อยเนาะ อะไรพวกนี้ก็ยังไม่ได้กินแต่เมื่อวานเนี่ยผมต้องไปทำงานแต่เช้าเลย ออกมาก็คือกลิ่น อ่า อืม คือ

เราได้กลิ่นแล้ว แล้วตอนเรากลับมาเรากลับมากี่โมง ใช่ ผมเพิ่งกลับมาตอนสองทุ่มกว่าๆนะ สอง
บ้าน ผมก็เลยใช่แจ้งแจ้งให้ตรวจสอบให้หน่อยอะไรเงี้ย อืมเพราะว่ากลิ่นมันผิดปกติใช่ไหม

ปกติก็คือจะลงมาซื้อเบียร์เข้าไปดื่มในห้อง

แต่หลังจากยี่สิบธันวาคมก็ไม่เห็นเขาเดินลงมาเลย
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็นำร่างส่งโรงพยาบาลพุทธโสธร
ชนะสูตรนะคะว่าสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยเกิดจากอะไร

แล้วก็จะได้ติดต่อญาติให้มารับร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ ท่านผู้ชมครับดูเรื่อง